คุณแม่มีอาการตอบสนอง
ก็รู้บ้างเป็นบางคราว
บางวันเราไปก็มองก็มองเราบางวันก็ไม่มอง
ตอนนี้อาการมันก็ไปตามสภาพเพราะมันสี่ปีกว่าแล้ว
หมอบอกว่าโรคนี้มันอยู่ได้ไม่เกินสี่ปี
แต่นี่สี่ปีกับหลายเดือนละมันก็ถือว่ากำไรแล้วนะ
จากนี้ก็ดูอาการกันวันต่อวัน
พ่อต้องคอยไปพูดให้กำลังใจหรืออะไรกับแม่ตลอด
ทุกวันอยู่แล้วพ่อวันไหนพ่อว่างพ่อจะแวบไป
หอมแก้มเขาแล้วก็บอกพ่อรักแม่ที่สุดนะ
หมอชมว่าแม่แข็งแรงมากแม่จะได้กลับบ้านแล้วนะ
เวลานี้พ่อต่อห้องใหม่นะแม่เราไปอยู่ห้องใหม่กันนะ
แล้วไปถึงแล้วพ่อจะพาแม่ไปเที่ยวบอกเขาทุกวัน
ปีกว่าแล้วที่คุณแม่นอนอย่างนี้ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลตรงนี้ยังไงบ้างคะพ่อ
เราตอนนี้ ไม่เคยคิด ทั้งพ่อเองทั้งลูกไม่เคยคิดค่ารักษาพยาบาลเลย
หมดเท่าไหร่ให้มันหมดไปเอาชีวิตคุณทุมให้รอดเท่านั้น

ถามว่าเหนื่อยไหมถ้าบอกไม่เหนื่อยก็โกหกแน่เหนื่อยสุด
แต่เราทำเราเหนื่อยเพื่อคนที่เรารักเรายอม
ค่ารักษาพยาบาลมาจากทางคุณพ่อแล้วก็ทางพี่ยุ้ยเอง
ก็ช่วยกัน ทั้งลูกชายทั้งยุ้ยทั้งพ่อก็ช่วยกันทุกคนนั่นแหละ
ไม่มีใครเอาเปรียบใครล่ะคือเรายอมทุกอย่าง
ขอเพียงอย่างเดียวให้คุณทุมรอดเท่านั้นแหละ
เรียกว่าคุณพ่อทำงานทุกวันนี้เพื่อที่จะมีค่ารักษาพยาบาลคุณแม่ไหมคะ มันก็
มันก็ใช่อะนะจริงแล้วนะที่เรายอมเหนื่อยทุกวันนี้
เราก็หวังว่าเราได้เงินได้ทองมาก็จะดูแลคนที่เรารักที่สุดในชีวิตแหละ

ท้อไหมไม่เคยนะ คือถ้าหากว่าเราท้อเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะแย่
เพราะฉะนั้นเราต้องคิดบวกเสมอว่าคุณทุมต้องรอด คุณทุมต้องรอด
คิดอยู่อย่างนี้แล้วเราสบายใจทำอะไรเราก็ไม่เหนื่อย
เวลาเราไปทำงานวันนี้เรามีงานนะเราทำเราได้เงิน
เงินนี้จะไปดูแลคุณทุมนะเนี่ยคุณทุมจะรอดเพราะเงินจำนวนนี้
คิดอยู่แค่นี้แล้วก็สบายใจ
มีบางวันคุณพ่อก็จะโพสต์ว่าทำงานแต่ก็ต้องไปดูภรรยาก็มีแอบเหนื่อยเหมือนกัน
มันก็มีคนมันอายุเยอะแล้วนะมันไม่เหนื่อยเป็นไปไม่ได้
แต่เราก็คิดเสมอว่าเหนื่อยแค่ไหนฉันก็จะทน
ขอให้คนที่ฉันรักรอดกันแล้วกัน
คุณพ่อมีวิธีสร้างกำลังใจให้ตัวเองยังไงบ้างไหมคะ
ตื่นเช้าขึ้นมาก็เดินสนามย่าเดินเท้าเปล่า
ฉันยังเดินเหินได้ไปไหนมาไหนได้
ฉันยังมีแรงทำงานอีกเยอะคุณทุมไม่ต้องกลัวหรอกพ่อยังมีแรง

ที่ค่ารักษาพยาบาลมันเกือบเป็นแบบล้านล้านแล้ว

หมดยิ่งกว่านี้หมดกับเรื่องอื่นที่ไม่จำเป็น

ไม่เคย สบายสบาย

คุณพ่อมีวิธีสร้างกำลังใจให้กันยังไง

คนจะอยู่ด้วยกันให้มันยืนยาวเนี่ย

นอกจากให้เกียรติกันแล้วมีความอดทนแล้ว

เมื่ออีกคนเป็นไฟอีกคนต้องเป็นน้ำให้ได้
ถ้าทำได้รับรองยังไงชีวิตคู่ก็ยืนยาว

ตอนนี้หลานสาวตัวน้อยก็คอยไปร้องเพลงให้กำลังใจ

ของลูกชายด้วยถ้าไม่มีหลานก็คงจะแย่เหมือนกันแหละ
เพราะว่าเขาเป็นกำลังใจให้เรา
เวลาเรากลับบ้านเนี่ยคุณตาเหนื่อยไหมคะ
อะไรเนี่ยแค่นี้เราก็ชื่นใจแล้ว
สุขภาพของคุณพ่อตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สุขภาพพ่อเหรอตอนนี้บอกเลยว่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แข็งแรงนะ หลังจากเอานิ่วในท่อตับอ่อนออกแล้ว
ตอนนี้สบายมากไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
แล้วก็นอนหลับสบายตอนนี้
ยังมีแรงจะดูแลคุณทุมได้อีกนาน
คุณหมอยังต้องมีคอยตรวจหรือมีเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วง
ตรวจตลอดพรุ่งนี้ก็หมอนัดอีกแล้ว

เขาก็ดีเขาก็เช็คตลอดนะนะ

เพราะเขาบอกว่ามันอายุเราเยอะแล้ว
มันมีโอกาสที่จะเป็นโน่นเป็นนี่ได้เยอะ
เพราะว่าไอ้โรคที่เราเป็นเนี่ยมันจะลากโรคอื่นมา
แต่ก็ยังดีที่ว่าเบาหวานไม่มี

ว่าตอนนี้ดูแลตัวเองให้แข็งแรงเพื่อคุณแม่เลย

เราจะไปดูแลคนที่เจ็บอยู่ได้ยังไง

ทุกวิถีทางต้องทำให้ตัวเองแข็งแรง
สู้ ดูไทยรัฐที